เรื่องของการเจาะเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าหลายคนมีคำถามเรื่องการเจาะเยอะ
แล้วก็คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ

ถ้ามันดำเข้าไปไม่ได้จริงเจาะน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด

ทีนี้มาฟังผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เขาพูดคุยกันหน่อยนะคะ
นายสมหมายเตชวานรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีเนี่ย
บอกกับไทยรัฐทีวีค่ะว่า
ทางกรมทรัพยากรธรณีเขาได้รับมอบหมายมา
ว่าให้ทำข้อมูลทางวิชาการ
คือการสำรวจธรณีฟิสิกส์แล้วก็จุดที่จะเจาะ
โดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
แล้วก็วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ก็ประสานงานกันอยู่นะคะตอนนี้
คือจุดเจาะเนี่ยมันหายาก

ที่เป็นจุดที่ใกล้เคียงหรือเหนือถ้ำที่โซนพัทยาบีช

ตอนนี้เขากำลังวางแผนตีเส้นสำรวจอยู่
กำลังหาจุดที่มีสภาพชั้นหินที่ไม่หนาเกินไป
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่ว่า
หลังคาถ้ำมันหนา สามร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตร

เพราะฉะนั้นเขาก็กำลังสำรวจกันอยู่ว่ามีตรงไหนอีกไหม
ที่ใกล้จุดที่คาดว่า สิบสาม คนจะอยู่และผนังถ้ำไม่หนาเกินไป
ถ้าเจาะแล้วเนี่ยแน่นอนสามารถส่งสัญญาณให้กับคนที่อยู่ด้านล่าง
รู้ได้ว่าความช่วยเหลือกำลังมานะ
สามารถส่งเสบียงผ่านหลุมที่เจาะได้
ถึงแม้จะเจาะกว้างประมาณ หกถึงแปด นิ้วเพื่อสำรวจ

ขณะเดียวกันวันนี้ถ้าสำรวจแล้วเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าพรุ่งนี้เริ่มเจาะได้เลยค่ะ
วัตถุประสงค์ของการเจาะตัวนี้เนี่ย
ให้กับน้องที่อยู่ข้างล่างนะครับ

ยังมีความช่วยเหลือจากด้านบนสื่อสารไปเพราะว่าหลุมเจาะนะครับมันก็ คงจะอยู่ประมาณสัก หกถึงแปด นิ้วนะครับ
คงจะไม่ใช่ช่องทางที่เราจะลำเลียงหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นช่องทางที่เราสื่อสารแล้วก็อาจจะส่งเสบียงหรือส่งของอะไรลงไปนะครับ นะครับ
แต่ว่าส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องทำนะครับแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ที่ถือว่ายากที่สุดในบรรดา งานทั้งหลายนะครับ
อันนี้ก็แต่ว่ามันต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับเพราะมันใช้เวลานาน อาจจะ ห้าถึงหก วัน
ความยากง่ายก็คือหนึ่งการกำหนดจุดเจาะนะถึงต้อง การประเมินจากเบื้องต้นจากข้อมูลแผนที่ธรณีวิทยาแล้วก็ภาพถ่ายดาวเทียม
รวมถึง ข้อมูลค่าระดับที่เขามีเราก็ใช้เวลาแกะ แผนที่เขาพอสมควร
ก็พบว่าอย่างที่ผมเรียนว่าความหนาของถ้ำมีตั้งแต่สามร้อยกว่าเมตรสี่ร้อยเมตรไปจนถึงเจ็ดร้อย แปดร้อยเมตรเนี่ย
ปกติแล้วหัวเจาะแบบนี้เนี่ยลักษณะมันจะเหมือนเป็นท่อยาวแล้วก็วงเส้นรอบเนี่ยไม่หนามากปลายจะเปิด
แล้วก็ใช้เครื่องจักรกลในการกระแทกลงไปเรื่อยให้มันเจาะเป็นแนวดิ่งลงไปที่คุณภาคภูมิบอกเมื่อสักครู่นี้เลย
ปกติแล้วเขามักจะใช้เครื่องเจาะแบบนี้สำหรับสำรวจหาแร่แล้วก็ดูลักษณะชั้นหินชั้นดิน
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีฝนหรือว่าอุปสรรคสิ่งอื่นใดเนี่ย
วันสามารถเจาะได้๑๐๐เมตรแน่นอน